เพราะว่าอาหารไทยของเราเนี่ยโด่งดังแล้วก็อร่อยมาก
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรู้จักกันเป็นอย่างดี
เมนูที่คุ้นเคยก็จะเป็นพวกผัดไทยต้มยำกุ้ง
ใช่ไหมแต่ว่าอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตที่ชาวต่างชาติชื่นชอบกันมาก
เดี๋ยวไปดูวิธีการว่าเอ๊ะทำไมปาปายาป๊อกถึงได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกันขนาดนี้
ปาปาย่าป๊อกเนี่ยก็คือเมนูส้มตำของเราที่คุ้นเคยกันดีนั่นเอง
เป็นสุดยอดอาหารไทยรสแซ่บที่ชื่อเสียงเรื่องลือระบือไกลไปถึงต่างแดนเลยล่ะคุณ
เขาก็เลยมีการจัดกิจกรรมสอนทำอาหารไทยให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขึ้นมาซะเลย
โดยมีนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน สิบแปด คนเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
กิจกรรมนี้เป็นการให้นักท่องเที่ยวเรียนรู้วิธีการทำอาหารไทยเพื่อสุขภาพค่ะ

มีเมนูส้มตำยำหัวปลีป่อเปี๊ยะสด
คือมันจะเป็นการเน้นการนำพืชสมุนไพรแล้วก็วัตถุดิบในท้องถิ่นมาใช้เป็นส่วนประกอบในการทำอาหาร
และทำเป็นเมนูเพื่อสุขภาพแบบนี้
ก็จะสามารถสร้างความสนุกสนานนะคะ
ทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักอาหารไทยมากยิ่งขึ้น
และรู้จักอาหารไทยผ่านการลงมือปฏิบัติจริงอีกด้วย
นี่คุณดูนักท่องเที่ยวเขาจะไม่รู้ว่าการใช้ครกกับสากเนี่ยต้องตำรุนแรงกว่านี้
นี่เขาแบบบี้ของคนเอ๊ะหรือเป็นช่วงของการตำมะเขือเทศน้ำปลา
กระเด็นใส่ตาอะไรประมาณนี้นะคะ
ต้องแต่ว่ารสชาติเนี่ยนะอร่อยแซ่บโอ้โหลีลาก็ไม่ธรรม
ดาเห็นไหมล่ะยิ่งตำลีลาดีรสชาติมันยิ่งจัดจ้าน
รสชาติมันยิ่งแซ่บอร่อยถึงใจนะคะ
กิจกรรมที่จัดขึ้นครั้งนี้เนี่ยเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยนะคล้ายกับนี่เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศ
ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถูกไหม อย่างเรา อย่างเงี้ยก็เปิดสอนตำส้มตำมันซะเลยค่ะนักท่องเที่ยวเขาก็จะได้มาแซ่บมาดูวิถีชีวิตของชาวไทยเราเหมือนกันใช่ ๆๆ
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูดีที่สามารถกลับไปทำที่ประเทศของตัวเองได้เหมือนกัน
แล้วก็เราก็ได้เป็นการเผยแพร่เมนูอาหารไทยที่ชื่อเสียงด่งดังไกลออกสู่สายตาชาวโลก
คือหลายคนเนี่ยมีโอกาสแค่ได้ชิม
แล้วก็ไม่รู้ว่ากระบวนการทำมันทำยังไง
เพราะว่าชาวต่างชาติเขาอาจจะไม่รู้จักครกกับสากไงคุณ

เวลาใช้ครกกับสากทำยังไงต้องเอาครกคว่ำลงแล้วใส่สาก

เราต้องตำแรงขนาดไหนแล้วสองมือมันต้องสัมพันธ์กันยังไง ใช่ค่ะ
เพราะว่าการตำมันก็เหมือนการยำใช่ไหม

วิธีการทำมันเป็นเอกลักษณ์บ้านเรานะคะ
ถือว่าเขาก็ได้ทั้งความสุขได้เคล็ดลับได้ความอร่อยกลับบ้านไปอย่างแน่นอนนะคะ